เตือนเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับในช่วงของจับตาเตือนภัยกับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับตอนนี้เองครับมีหลายจุดหลายพื้นที่ยังคง

หลังจากที่ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาต่อเนื่องวันนี้ตลอดทั้งวัน
หลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานครับ

ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่
ยังอยู่ในห่วงเรียกเวลาที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศดังกล่าว

ที่เมื่อวานมีการแผ่เข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียว
ที่เข้ามาช้อนเอาอากาศร้อนที่ก่อนหน้านี้ปกกลุ่มอยู่แต่เดิม
ลอยขึ้นไปอากาศช้อนเหล่านี้นั้นมีความชื้นอยู่
ชื้นเหล่านี้ก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
อกจากนี้เองยังพบว่ามีหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์นั้นรุนแรง
ก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงจากพื้นดินประมาณ ห้า กิโลเมตร
สูงแบบนี้จึงสามารถจะดึงไอน้ำขึ้นไปได้สูงกว่าเดิม
แน่นอนครับเมื่อกลุ่มเมฆก่อตัวสูงมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ความแปรปวนความรุนแรงก็จะมากยิ่งขึ้นเท่านั้น
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดลูกเห็บตกในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนบนของอีสาน
หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องจับตาเลยทีเดียว
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสถานการณ์นั้นยังคงไว้วางใจไม่ได้
สิ่งที่จะตามมาก็คือความแปรปวนสภาพอากาศ

ฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงลูกเห็บ

มีพื้นที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวัง

ใครจะวางแผนเที่ยวสุดสัปดาห์มาฟังดีนะครับ

พื้นที่สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นพื้นที่ที่

เหนือเชียงรายเชียงใหม่น่าน
พยาวแพร่แม่ห้องศร
ลำปาง ลำพูน แล้วก็อุตรดิตถ์ครับ

ประกอบไปด้วยจังหวัดเลยหนองบัวลำพู
ขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมา
บุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี

ที่เหล่านี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
นอกจากเรื่องของความแปรปวนที่เกิดจาก
อากาศเย็นเข้ามาปกคลุมทำให้เกิดพายุฤดูร้อนแล้ว

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนั้นยัง
มีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าตอนนี้กระแสลมนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางเกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ยนะครับกระแสลมหลักๆที่เข้ามามีบทบาทก็คือกระแสลมที่พัดเข้ามาบริเวณทางตอนล่างนะครับกับกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันออก
ทำให้บริเวณตอนกลางนั้นมีอากาศร้อนอบอ้าว
เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตอนค่ำความชื้นเยอะเป็นพิเศษร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
แต่ว่าช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เนี่ยนะครับกระแสลมจะเปลี่ยนเป็นจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
เป็นทิศที่เรานั้นน่าจับตามองครับเพราะว่าถ้าหากเปลี่ยนเป็นแบบนี้
แบบเต็มรูปแบบนั่นก็หมายความว่าเราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนั่นเอง
ก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ฝนนั้นยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่อง
ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต้องติดตามสถานการณ์
รวมไปถึงประกาศเตือนภัยต่างอย่างต่อเนื่องด้วย